เตือนภัยกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะใครที่มีเด็กเด็กวัยประมาณสักแปดขวบถึงสิบขวบ
เขากำลังซุกสนนอนเล่นเล่นกันกับเพื่อนครับมีน้องผู้หญิงคนนึงค่ะ
เล่นซ่อนแอบกับเพื่อนแต่ทีนี้บ้านข้างเขากำลังเกาะสร้างอยู่
มันก็จะมีพวกไม้มีพวกตะปงตะปูน้องบังเอิญสะดุดล้มแล้วโชคไม่ดีนี่ค่ะ
ไม้ยูคาที่มีตะปูตอกอยู่ล้มลงไปเนี่ยตะปูมันเสียบเข้าไปที่ขาน้องมิดแบบนี้เลยอะ
เขาบอกถึงกระดูกเลยค่ะต้องผ่าตัดด่วนเลยนะคะ
แต่ตอนนี้น้องอาการปลอดภัยแล้วแหละแต่โอ้โหขวัญเสียหน้าดูเลยค่ะครับ
นี่ค่ะนี่คือน้องผู้หญิงวัยแปดขวบนะคะ
ท่อนไม้ยูคาเนี่ยห้าสิบเซนติเมตรอะเสียบเข้าไปแบบมิด
หน้าแข้งน้องเลยค่ะเขาบอกว่าลึกประมาณสักสองนิ้วได้
รีรำคุณแม่เป็นคนเล่าเรื่องให้เราฟังนะคะว่า
น้องเนี่ยไปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนอยู่ข้างบ้าน
แต่ว่าบ้านที่ติดกันเนี่ยกำลังสร้างบ้านก็มีวัสดุเกาะสร้าง
กำลังทำกับข้าวอยู่โอ้โหได้ยินเสียงลูกสาวร้องไห้จ้าดังลั่นขึ้นมาเลยค่ะ
แม่นี่วางกระทะตะหลิวแล้ววิ่งไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
เห็นสภาพคือลูกนอนร้องไห้ขาติดกับไม้ยูคา
สภาพตะปูมันเสียบเข้านี่เสียบเข้าหัวเข่าเลยนะคะเนี่ย น่ากลัวมากนะอันตรายมากค่ะ
แม่บอกว่าเห็นแบบนั้นก็เลยต้องรีบให้เพื่อนบ้านช่วยตัดไม้ยูคาออก
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้พาน้องไปส่งโรงพยาบาล
มันเป็นเสาปูนแล้วก็มีไม้อยู่บนเสาปูนแต่ไม้ยูคาไม่เยอะหรอก
แต่มันมีตะปูตอกอยู่แล้วน้องอาจจะพลาดไปโดน
ยินแต่เพื่อนเขามาบอกว่าโดนตะปู
มันเป็นของ ของเพื่อนบ้าน ของเพื่อนบ้านใช่ไหม คือน้อง

ล้ม น่าจะล้มล้มแหละค่ะ
เพราะว่าขาข้างหนึ่งก็อยู่ข้างล่างขาข้างหนึ่งก็พาดอยู่ข้างบน
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็พาเด็กหญิงวัยแปดขวบคนนี้เข้าห้องฉุกเฉิน
ผ่าตะปูออกจากขาแล้วนะคะน้องอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ต้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลอีกประมาณสักหนึ่งถึงสองวันถึงจะอนุญาตให้กลับบ้านได้
ไม้ออกไปแล้ว อันนี้ยังดามอยู่นี่ตรงนี้นี่แสดงว่าก่อนผ่าตัดก่อนผ่าตัด อ่อนแรงไปเลยเห็นไหม
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงจุดที่น้องหกล้มตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็เห็นว่ามีกองไม้ที่เป็นกองไม้เกาะสร้างที่เพื่อนบ้านเอามากองไว้
ท่อนไม้หลายท่อนก็ยังมีตะปูเสียบคาอยู่นะคะ
คุณแม่ของน้องก็เลยพยายามเก็บรวบรวมให้มันเป็นระเบียบให้มันกองอยู่จุดเดียวกันไม่กระจัดกระจาย

คุณแม่ก็เลยเอาไปรวมเอาไว้เพื่อป้องกันการเกิดเหตุอีกนะคะ
แต่ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้คุยกับเพื่อนบ้านคุณเนย

คุณเนยเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยคนนี้เขาเชื่อเรื่องผีเขาบอกว่า
เด็กแถวนี้มีหลายคนแล้วก็ชอบเล่นกันเป็นประจำ
เตือนเด็กเสมอเลยบอกช่วงโพลเพลเนี่ยอย่าไปเล่นกันนะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จะมีผีเสื้อป่า
ผีเสื้อตานสายันแล้วก็สัมภเวษี

เด็กเขาไม่ค่อยกลัวอะไรเขาก็ยังออกมาเล่นกันตามปกติ
เธอเชื่อเลยว่าผีพวกนี้มาแกล้งเด็กมาผลักเด็ก
เพื่อที่จะไม่ให้มาเล่นในบริเวณนี้อีก
แต่จริงแล้วก็คือมันคืออุบัติเหตุแล้วค่ะ

เด็กดิฉันเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนนี่แหละ
เข้าไปใต้เวทีแล้วก็โดนตะปูขูดหัว

ตะปูขนาดนี้ต่อให้เด็กมาวิ่งบ่ายสองแล้วล้มเนี่ยก็โดนฮะ
ก็เข้าครับ ค่ะจริงค่ะ